คนก็กลับมาประจำการกลับบ้านเรียบร้อยกันแล้วนะคะ
แต่ว่าครอบครัวนี้ยังไม่กลับมาค่ะคุณตากับลูกสาวคนโตเนี่ย
ก็วิงวอนใครที่เจอนะคะช่วยแจ้งเบาะแสหน่อยนะคะ
ขับรถออกไปเที่ยวกันสี่คนช่วงสงกรานแล้วหายไปเลยค่ะ
มาสิบวันแล้วไม่สามารถติดต่อได้ค่ะ อ่า
นี่แหละค่ะสี่ชีวิตนะคะสี่ชีวิตก็ต้องไม่มีลูกสาวคนโต
เพราะลูกสาวคนโตเนี่ยเป็นคนออกมาบอกว่า
ครอบครัวเขาหายไปไหนสี่คนพ่อแม่ลูกชายสองคน
ขับรถไปเที่ยวแล้วหายไปแบบไร้ร่องรอย
สิบวันแล้วยังไม่เจอค่ะยังติดต่อไม่ได้นะคะ
เด็กชายนรเบศอายุสิบสองขวบเด็กหญิงฮารินดาอายุเจ็ดขวบ
หมายเลขทะเบียนบ่อใบไม้พอพาน สามศูนย์ห้าสาม สุโขทัย
ออกจากทุ่งเสลี่ยมไปเที่ยวช่วงสงกราน

ผ่านมาสิบวันแล้วยังไม่ได้เบาะแสอะไรนะคะเราขึ้น
เราขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ไว้ให้ทางด้านซ้ายนะคะ
คุณผู้ชมใครที่เจอเบาะแสก็ช่วยติดต่อกลับด้วยนะคะ
หรือว่าถ้าครอบครัวนี้ดูทีวีอยู่นะคะ
ดูไทยรัฐทีวีอยู่ก็ช่วยส่งข่าวด้วย

บ้านลุเตาอำเภอศรีสำโลง
วันนี้ผู้สื่อข่าวไปพบกับคุณพ่อของคุณนิรุธค่ะ
คือคุณตาล้วนอายุหกสิบเก้าปีกับน้องอุ้ยอายุสิบเก้าปี
ก็คือเป็นสมาชิกของครอบครัวเป็นลูกสาวคนโต
อุ้ยบอกว่าครอบครัวย้ายจากอำเภอศรีสำโรง
ไปทำเกษตรที่อำเภอทุ่งเสลี่ยมสองปีแล้ว
วันที่สิบเมษายนพ่อบอกจะไปเที่ยวกับแม่แล้วก็น้องชาย

แล้วเนี่ยค่ะติดต่อไม่ได้เลย
กับคุณตาก็เป็นห่วงมากค่ะ
พ่อเขาโทรมาว่าไงครับ แชทเฉยๆค่ะแชทถามว่ากินข้าวยัง แล้วหลังจากวันที่สิบก็ติดต่อไม่ได้เลย แล้วปกติเราติด
ทุกวันป่ะครับ แล้วปกติพ่อเขาอยู่ คุยกันตลอดค่ะ
ที่ไหนครับ ทุ่งเสลี่ยมอยู่กับแม่

พ่อหรือแม่รับชมข่าว

เลยลูกสาวคนโตรอกลับบ้านอยู่นะคะคุณพ่อคุณแม่น้องชายอีกสองคน
คือเรื่องการติดต่อสื่อสารสมัยนี้มันก็ไม่ยาก

เขาก็ยังแชทกันทุกวันแต่ว่าหายไปสิบวันแล้ว
ติดต่อไม่ได้เลยเกิดอะไรขึ้น
กับทั้งสี่คนนี้ค่ะตำรวจสพบ้านไร่
ก็ลงพื้นที่เช็คกล้องวงจรปิดตามจุดต่างเลยค่ะ
ปรากฏว่าพบรถกระบะของทั้งสี่คนนี้ค่ะ
วิ่งผ่านที่สี่แยกอำเภอวชิระบารมีจังหวัดพิจิตร

นี่เป็นเพียงเบาะแสและข้อมูลเดียวที่มีอยู่ในตอนนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นก็ขอความร่วมมือเลยค่ะ
คุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่เจอทั้งสี่ท่านนี้
หรือว่ามีเบาะแสนะคะก็ช่วยส่งข่าวที่สภ.บ้านไร่
หรือว่าติดต่อยาดของผู้สูญหายเมื่อสักครู่นี้เราขึ้นเนี่ยค่ะ
เบอร์ไว้ที่หน้าจอนะคะสพบ้านไร่ศูนย์ห้า

ช่วยส่งข่าวให้กับครอบครัวนี้ที่ยังรออยู่นะคะ
ทั้งคุณตาแล้วก็ลูกสาวคนโตค่ะ